ส่วนที่จังหวัดลบบุรีร้านนี้ก็คิวยาวขายดีเหมือนกัน
ขายดีจนกระทั่งลูกค้าเนี่ยต้องมาทอนเงินเอง

เนี่ยร้านนี้แหละคุณผู้ชมอยู่ที่สี่แยกซอยศูนย์ตะบนโคกตุมอำเภอเมืองลบบุรี ครับ
ร้านนี้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวปาดค่ะ
ขายมานานกว่าสามสิบปี
ลักษณะของก๋วยเตี๋ยวที่เขาขายนะคุณนะมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
ใส่เครื่องแบบแน่นจุกเต็มชาม
มีทั้งลูกชิ้นหมูสับหมูแดง
รสชาติมันจะแบบเชง
เชงไม่ได้อะไรเซ็งนะเชงคือกลมกล่อม
อันนี้สไตล์จีนใช่ไหมเช็งอร่อย
นี่ไงป้าปาดป้าปาดอายุหกสิบสามปีเจ้าของร้าน
ป้าปานเนี่ยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เป็นคนลวกก๋วยเตี๋ยวเป็นคนคิดเงินเป็นพนักงานร้าน
เป็นคนเดียวทำทุกสิ่งทุกอย่างทำสารพัด
คงจะมีแต่คนขายก๋วยเตี๋ยวแหละที่ทำงานลวกแล้วได้เงิน
จริงถ้าไม่ลวกอะสิไม่ได้เงินถูกไหม
แต่บางทีคุณก็ทำงานลวกนะคุณยังได้ตังค์เลย
อ่าน้องใบตองมาพูดแบบนี้เดี๋ยวเจ้านายได้ยิน
เออแต่ถ้าใครอยากจะลวกแล้วได้เงินแบบป้าป่า
ต้องไปดูป้าป่าทำงานป้าป่าเนี่ยตั้งใจลวกก๋วยเตี๋ยวชามต่อชาม
ลูกค้าก็ตั้งใจรอต่อแถวกันยาวนะคะ
พอได้ก๋วยเตี๋ยวปุ๊บถือไปนั่งทานที่โต๊ะ

ส่วนเครื่องดื่มบริการตัวเองเลยจ้ะป้าปาดบอกตักเอาเลย
อยากกินน้ำแข็งน้ำเปล่าอะไรก็ตักเอาเลยจ้ะ
แล้วพอทานเสร็จนะคุณหน้าที่ของคุณ
คนทานก็คือเดินไปบอกป้าปาดว่ากินไปกี่ชาม
ปาดแกจะบอกราคามาแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยนำเงินไปใส่ตะกร้าไว้
ถ้าคุณนะต้องจ่ายเงินแล้วมีตังทอนก็หยิบทอนเองเลยจ้า

ป้าเนี่ยจะเตรียมเงินทอนใส่ไว้ในตระก้าให้เรียบร้อย
ส่วนราคาค่ะคุณไม่ได้แพงอะไรเลย

ชามเล็กก็มี ยี่สิบบาทเท่านั้น มี ชามเล็กก็ได้ เดี๋ยวนะชามเล็กยี่สิบเอง
นะเผื่อคนกินน้อยหรือเพื่อเด็กก็แล้วแต่นะคะซึ่งลูกค้าก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ร้านนี้เขาเด็ดอร่อยดูคุณดูหมูแดงดิเขาให้แน่นเลย

ขนาดนี้เลยเอ้าใครอยากจะกินนะคะก๋วยเตี๋ยวป้าปาดพิกัด
อยู่ที่สี่แยกซอยศูนย์ตะบนโคกตูมอำเภอเมืองลบบุรีจ้า